คุณผู้ชมครับเนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรแล้วก็เป็นวันชาติ
เป็นวันพ่อแห่งชาติ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
สภานิติบัญญัติแห่งชาติ ประธานศาลฎีกา ประธานองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ ข้าราชการ พี่น้องประชาชน
ก็เข้าร่วมพิธีกันนะครับเริ่มจากการจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
จุดทูบเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชศักระพระบรมราชา
ขอไว้ครับพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
พร้อมใจกันสวมใส่เสื้อผ้าสีเหลืองแสดงออกถึงความจงรักภักดีครับ
ขณะที่บรรยากาศที่วัดราชบพิษสถิตมหาศรีมารามประชาชนจำนวนมาก

เพื่อทำบุญตักบาทแล้วก็เข้าไปกราบศักระ
พระบรมราชสรีรังคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ก็ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
โดยทางวัดก็มีพิธีทำบุญตักบาทพระสงฆ์สี่สิบรูปถวายเป็นพระราชกุศล
เช่นเดียวกันกับที่วัดบวรนิเวศวิหาร
ที่ประชาชนจำนวนมากทยอยเดินทางมาทำบุญ
และกราบสักการะพระบรมราชสรีรางคารพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ที่ประดิษฐานณพุทธบัลลังก์พระพุทธชินศรีภายในพระอุโบสถวัดบวรนิเวศวิหารครับ